หวัดเสียวที่จะเล่าต่อไปนี้ส่งตรงมาจากจังหวัดฉะเชิงเศร้าค่ะ
คุณผู้ชมช่างเดินสายสื่อสารนะคะขึ้นไปทำงานข้างบนนู่น
บนสายสื่อสารค่ะเจ็บซ้ำซ้อนเลยค่ะ
เพราะอะไรเจ็บแรกคือถูกไฟช็อต
แล้วเป็นไฟฟ้าแรงสูงเจ็บสาหัสเลยนะคะ
พอช็อตเสร็จปุ๊บหล่นตุ๊บลงมาร่างกระแทกพื้นเจ็บชั้นที่สอง
คุณค่ะดิ้นทุรนทุรายเลยเพราะอาการเจ็บ

อ๋อ ไป โอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโดนแน่
คุณผู้ชมค่ะต้องขอประทานโทษจริงคือต้องย้อมสีภาพอะค่ะ
เพราะว่าทั้งเนื้อตัวเนี่ยโอ้เต็มไปด้วยเลือด
แล้วก็อาการเจ็บปวดเห็นไหมดิ้นทุรนทุรายแบบนี้
โอดโอยนะคะคนเจ็บก็คือนายกฤษดาลอยมาอายุยี่สิบสามปี
พื้นเพเดิมเป็นชาวอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาล
เป็นช่างไฟฟ้าหล่นลงมาแบบนี้แล้วนอนอยู่ที่พื้น
ร้องตะโกนด้วยความเจ็บปวดจากอาการบาดเจ็บสาหัส
ตามสภาพร่างกายมีบาดแผลถูกไฟฟ้าช็อตแล้ว
คุณหมอตรวจสอบแล้วนะคะปรากฏว่าร่างกายเนี่ย
ถูกไฟไหม้ไปสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เยอะนะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะจนทำให้ร่างเนี่ย
มันไหม้เกลียมตามผิวหนังตั้งแต่ศีรษะจะหลดลงมาถึงลำตัว
แล้วขาซ้ายแขนซ้ายก็หักด้วยเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งให้การช่วยเหลือ
เป็นตำรวจจากสพแสนภูดาตนะคะร่วมกับกู้ภัย
แล้วก็เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลใกล้เคียงมาช่วยเหลือเบื้องต้นปฐมพยาบาล
แล้วรีบส่งตัวคนเจ็บไปที่โรงพยาบาลบ้านโพ
ทีนี้จากการสอบถามเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานบอกว่า
คนเจ็บเนี่ยเป็นช่างรับเหมาเดินสายสัญญาณสื่อสาร
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหน้าบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ริมถนนสิริโสธรหมู่สามตำบลแสนภูดาษอำเภอบ้านโพ
ทีนี้ขณะเกิดเหตุคนเจ็บได้ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป
เกิดไปใกล้กับแนวอุปกรณ์สายไฟฟ้าแรงสูงก็เลยทำให้ถูกช็อตจากด้านบน
ก่อนที่ตัวเขาจะกระเด็นตกลงมากระแทกพื้นด้านล่าง
จนได้รับบาดเจ็บสาหัสอาการล่าสุดของคนเจ็บนะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
อุปกรณ์แล้วก็หมวกที่เขาสวมใส่นะ ปรากฏว่าอาการบาดเจ็บล่าสุดเนี่ย
ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะเนื่องจากว่าไฟฟ้าที่ช็อตเขาเนี่ย
เป็นไฟฟ้าแรงสูงด้วยก็เลยทำให้ผิวหนังเนี่ยไหม้เกลี่ยม
บางจุดมีเส้นยึด เส้นยึดอะคุณ นึกออกไหมสภาพชักชักเกร็งอะค่ะ
บอกว่าตอนนี้ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
เพราะว่ากลัวว่าแผลที่เกิดจากถูกไฟไหม้เนี่ยมันจะติดเชื้อได้
ที่ต้องทำงานกับเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของเครื่องจักรเครื่องยนต์เนี่ย
ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษเนาะอันตรายค่ะ